การตรวจเช็คร่างกายสามารถลดความเสี่ยงการเกิดโรคร้าย เช่นเดียวกับการตรวจเช็คสภาพรถยนต์เป็นประจำ ก็สามารถป้องกันอันตรายและสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของคุณขณะขับขี่ได้เช่นกัน และสำหรับมือใหม่รวมถึงสาวๆที่ไม่สันทัดในเรื่องยานยนต์ วันนี้ผมมี checklist พื้นฐานง่ายๆ เพื่อให้คุณเช็คความพร้อมก่อนออกเดินทางครับ
ในการกลับรถทางไกลนั้นปัญหาที่เราพบเจอบ่อยก็คือการไม่ยอมตรวจสอบรถยนต์ก่อนออกเดินทางนะ
ทำให้เราไปไม่ถึงจุดหมายได้
มาเริ่มจากอันดับแรกเลยคือระบบระบายความร้อนของรถยนต์นะครับ
ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงฤดูร้อน สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องดูหม้อน้ำครับ
ไม่ควรเปิดตอนร้อนฮะต้องเปิดตอนเย็นครับ
เปิดดูตรวจสอบว่าระดับของน้ำเนี่ยอยู่ในระดับที่เขากำหนดไว้หรือเปล่า
ถ้าเห็นว่ามันพร่องไปก็ให้เติมน้ำลงไปให้พอดีกับระดับที่กำหนด
สายพานต่างๆครับแตกลายงาหรือเปล่าหรือว่ามีร่องรอยในการชำรุดเสียหายหรือเปล่า
ถ้ามีก็คือควรจะเปลี่ยนนะครับไปขาดกลางทางเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้เกิดปัญหา
อีกจุดหนึ่งก็คือระดับน้ำในกระปุกหม้อน้ำ
สำหรับฉีดล้างกระจกทำความสะอาดกระจกนะฮะอยู่ในจุดนี้
ถ้าเห็นว่ามันพร่องลงไปก็เติมน้ำลงไปจนเต็มเลยแล้วก็ใช้งานได้
ในจุดอื่นๆก็มีแบตเตอรี่ครับ
ไม่มีจุดเติมน้ำกลั่นก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน
แต่ถ้าเป็นรถที่มีจุดเติมน้ำกลั่นก็ให้เปิดฝาจุกดูว่าระดับน้ำกลั่นนั้นพร่องลงไปหรือเปล่า
ถ้าเห็นว่าระดับน้ำกลั่นพร่องลงไปจากระดับที่กำหนดก็ให้เติมน้ำกลั่นลงไปให้พอดีกับที่ระดับกำหนด

อีกจุดหนึ่งของแบตเตอรี่ก็คือฝาครอบที่ต่อเชื่อมกับสายไฟเนี่ยบางทีเนี่ยจะมีตะก
ขาวๆเข้าไปเกาะวิธีการทำความสะอาดไอ้เจ้าคราบตะกันนี้ก็คือใช้น้ำร้อนๆนะฮะเดือดๆเลยแล้วก็ราดลงไป ที่ขั้วแบตแล้วก็เช็ดทำความสะอาดคราบตะกันต่างๆก็จะหายไปครับ
มาดูที่ระบบระบายความร้อนกันไปแล้ว ตอนนี้มาดูที่เครื่องยนต์นะฮะ เราจะตรวจสอบยังไง
ก้านวัดน้ำมันเครื่องครับดึงออกมาดูว่า ระดับของน้ำมันเครื่องนั้นอยู่ในระดับที่ต้องการ
มันจะมีคำว่า min กับ max max นี่ก็คืออยู่ในสภาวะที่ปกติ
แต่ถ้าต่ำลงไปจนถึงระดับ min เนี่ยก็ควรจะเติมน้ำมันเครื่องลงไปให้ขึ้นมาที่ระดับ max
น้ำมันเครื่องเนี่ยช่วยในการหล่อลื่นเครื่องยนต์ให้ทำงานปกติ
ถ้าน้ำมันเครื่องไม่พอน้ำมันเครื่องขาดเนี่ยอุณหภูมิของเครื่องยนต์จะสูงขึ้นจนไม่สามารถที่จะขับต่อไปได้

อีกจุดหนึ่งครับก็คือน้ำมันเบรก อันนี้เบรกไม่อยู่เนี่ยถึงแก่ชีวิตกันมาเยอะนะฮะลืมตรวจ
ถ้าเราตรวจดูด้วยสายตาเห็นว่าน้ำมันเบรกมันพร่องลงไปจากขีดที่กำหนด
ก็ควรที่จะเติมน้ำมันเบรก กลับลงไปให้พอดีกับที่ขีดกำหนด
ข้อสำคัญก็คือควรใช้น้ำมันเบรกที่บริษัทรถยนต์แนะนำนะครับ
ตอนนี้เรามาดูที่ระบบไฟกันบ้างนะครับ
ระบบไฟทั้งหมดเลยไฟหน้าติดไหมไฟเลี้ยวติดไหม
ไฟขอทางทำงานหรือเปล่า
ไฟในห้องโดยสารทุกดวงติดหรือเปล่า
ถ้ามันขาดมีหลอดตรงไหนที่เสีย
หรือว่าไม่ติดก็เปลี่ยนหรือตรวจสอบ

อย่าลืมว่านี่คืออุปกรณ์ที่
หมายถึงชีวิตของคนในรถเลยนะฮะ

การวัดลมยางอย่างที่เคยบอกไปก็คือ
วัดในขณะที่รถยังจอดนิ่งอยู่กับที่

เติมลมยางตามที่ระบุไว้ในคู่มือ
ข้อสำคัญก็คือการวิ่งทางไกล
พร้อมผู้โดยสารเต็มคันกับสัมภาระ

อย่างน้อยๆเนี่ยสองปอนด์ถึงสามป

เมื่อเราตรวจสอบอุปกรณ์ภายนอกไปเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้มาดูสัญลักษณ์ของไฟที่แผงหน้าปัด

สำหรับสัญลักษณ์ที่ปรากฏขึ้นมาบนหน้าจอ
มีการแจ้งเตือนว่ารถยนต์คันนั้น

เราจะไล่จากซ้ายไปขวาเลยว่ามันคือ

สัญลักษณ์ต่อไปก็คือแบตเตอรี่ครับ

หรือว่าตัวแบตเองเนี่ยมีไฟไม่พอแล้ว
จุดนี้มีปัญหาแน่นอนครับ

ผ้าเบรกเนี่ยเริ่มจะใกล้หมดแล้วนะฮะ

ขับไปต่อเนี่ยอันตรายมากเสี่ยงเครื่องพัง

หารถยกมายกไปเข้าศูนย์บริการหรือเข้าอู่นะฮะ
แล้วก็มีรูปวงกลมตรงกลางนี่เป็นเครื่องหมาย แอร์แบ็ก
อันนี้ก็คือถ้าโชว์ขึ้นมาคือ Airbag ไม่ทำงาน
หรือว่าเกิดการผิดพลาดในระบบ
ซึ่งทำให้ระบบช่วยทรงตัวไม่ทำงานครับ
รถยนต์ทั่วไปเนี่ยจะมีเกจวัดความร้อน
ถ้าความร้อนขึ้นสูงนะฮะเกินกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบองศาเซลเซียสเนี่ย
ก็มันจะเตือนแล้วว่าเครื่องยนต์เนี่ยเกิดความผิดพลาด
ในระบบระบายความร้อนแล้วควรจะจอดแล้วก็ตรวจสอบว่าน้ำเนี่
มีน้ำพร่องลงไปหรือว่าพัดลมไฟฟ้าไม่ทำงาน
อาจจะทำให้เกิดอุณหภูมิสูงขึ้นมาได้
ส่วนน้ำมันเชื้อเพลิงอันนี้ควรมองบ่อยๆนะฮะ
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรถยนต์ทั่วไปเนี่ยถ้าเตือนว่าเชื้อเพลิงใกล้หมดเนี่ย
ถ้าเป็นเครื่องยนต์ใหญ่หน่อยเนี่ยจะวิ่งได้ไม่ไกลเท่าไหร่
เพราะว่าเครื่องยนต์มันค่อนข้างกินเชื้อเพลิงแต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์
ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งได้อีกประมาณสัก สามสิบ กิโลเมตร
หลังจากที่สัญลักษณ์รูปไฟของเชื้อเพลิงเริ่มติดขึ้นมา
แต่ทางที่ดีเนี่ยเราไม่ควรที่จะให้เชื้อเพลิงเนี่ยหล่นลงไปเหลือน้อยขนาดนั้น
เพราะว่ารถยนต์ระบบหัวฉีดเนี่ยต้องการเชื้อเพลิงที่มีปริมาณที่พอเพียงอยู่ตลอด
เวลาเกิดน้ำมันหมดกลางทางเนี่ย หัวฉีดอาจจะมีปัญหาที่จะต้องวุ่นวายเรื่องการไล่ลมกัน
ทำให้เกิดปัญหาใหญ่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเติมน้ำมันทุกครั้ง
เมื่อเห็นว่าระดับของเชื้อเพลิงเริ่มพร่องลงไปเยอะแล้วนะครับ

จุดเล็กๆของรถที่คุณมองข้าม
หากปล่อยปละละเลยอาจทำให้ไปไม่ถึงจุดหมายตามที่ต้องการ
ทางที่ดีควรตรวจสอบรถยนต์ก่อนออกเดินทางทุกครั้ง
เพื่อความปลอดภัยของคุณและคนในครอบครัวสำหรับวันหยุดยาวที่จะถึงนี้